คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นทางสามแยก
และทีนี้รถยนต์คันที่ติดกล้องหน้ารถ
เขาก็จอดรอที่จะข้ามแยกไปนะ
แต่ปรากฏมอเตอร์ไซค์ใจร้อนไปก่อนฮะ
พอไปก่อนแบบนี้เจอรถที่มาจากสายหลัก
ชนจนน้องเขาเสียชีวิตคุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
นี่คุณผู้ชมเป็นทางแยกทางออกจากซอยแบบนี้
คือรถคันที่ติดกล้องเนี่ยเขาก็ยังไม่ออกตัวเลยนะคุณนะ
แต่รถมอเตอร์ไซค์ออกตัวไปก่อนแล้ว
และทีนี้รถบรรทุกที่ขับมาตามเลนตรง

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางสามแยกในพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ย
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนำมาโพสต์ไว้
บอกเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับผู้ใช้ทาง
พร้อมกับระบุข้อความนะครับว่า
ใช้รถใช้ถนนโปรดระวังกันด้วยนะคะ
คือน้องเขาอาจจะรีบหรืออะไรเราก็ไม่รู้

สุดท้ายแล้วคุณเป็นเหตุเศร้าน้องเขาเสียชีวิตนะครับ
ในโพสต์ก็บอกขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะครับ
บางคนก็บอกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
เห็นว่ารถยนต์คันข้างเขาจอดรออยู่
ดังนั้นรถจักรยานยนต์ยังไม่น่าจะรีบออกตัวไปก่อน
เพราะว่าถ้าถนนว่างนะรถคันนี้เขาคงออกตัวไปก่อนแล้วล่ะ
บางคนมีประสบการณ์ในการใช้เส้นทางนี้ก็มาให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าแยกตรงนี้ไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่นิดเดียว
เพราะว่ารถวิ่งเร็วแล้วก็มีต้นไม้มันบดบังทัศนวิสัย
ต้องรอให้รถผ่านไปจนหมดทั้งสองฝั่งจริง

จนมีกู้ภัยมาประจำที่จุดนี้อยู่บ่อยฮะ

ว่าแยกตรงนี้มันมีอะไรแปลกนะคุณนะ
เหมือนตัวตายตัวแทนเหมือนวิญญาณจะมาเอาวิญญาณคนอื่นไปอีกนะครับ
ดังนั้นอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ไม่ว่าจะเป็นแยกนี้หรือแยกไหนก็ตามนะฮะ
เรื่องบนท้องถนนนี่มันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะ
เป็นเรื่องที่เป็นความเครียดซะเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่าคือทุกคนก็ต้องใช้สตินะคะ